ขณะที่ชาวไทยในต่างประเทศนะครับก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมและจัดพิธี
เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อร่วมแสดงความอาลัยในครั้งนี้ด้วยครับ
เมื่อวานนี้นายหลี่หยวนเฉารองประธานาธิบดีสาธารณรัฐ
ประชาชนจีนได้เดินทางเยือนประเทศไทยในฐานะผู้แทน
พิเศษของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ โดยมีพลเรือเอก
ณรงค์พิพัฒนาสายรองนายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับ ซึ่งใน
หลี่หยวนเฉาร่วมลงนามแสดงความอาลัยและกล่าวสรรเสริญด้วย
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ว่าพระองค์
นั้น รวมไปถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทำให้ความ
สัมพันธ์ในระดับทวิภาคีระหว่างจีนและไทยแข็งแกร่งมา
ได้อย่างยาวนานตราบเช่นทุกวันนี้ นอกจากนี้นะครับนายหลี่
หยวนเฉาเดินทางไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ใน
พระบรมมหาราชวังเพื่อวางพวงมาลาถวายราชศักระพระบรม
ศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครับ
ส่วนชุมชนชาวไทยในประเทศเดนมาร์กได้ร่วมกันจัดพิธี
จุดเทียนรำลึกแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระ
ปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชที่บริเวณหน้าศาลาว่า
การกรุงโคเปนเฮเกนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาด้วย
งานนี้นะคะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เดินทางไป
ร่วมงานอย่างมากมาย ซึ่งเอกอัครราชทูตไทยประจำเดนมาร์กได้
กล่าวแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ว่า พระราช
กรณียกิจนานับประการของพระองค์ท่านนำมาซึ่งความเจริญ
รุ่งเรืองและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของปวงชนชาวไทย
ทุกหมู่เหล่าและด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันเปี่ยมล้น
ของพระองค์ท่านทำให้พวกเราประสบกนิกรชาวไทยมีชีวิต
ความเป็นอยู่ที่ดีอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะ ส่วนชาวไทยใน

ก็ยังคงร่วมกันเดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างต่อเนื่องเช่นเดียว
กับกลุ่มรถไฟดนตรีที่ได้แต่งบทเพลง สิบสาม ตุลาอา
พ่อและได้ตั้งใจบันเลงบทเพลงจากหัวใจ
เพื่อแสดงความถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโซล
ไปดูกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้
เดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโซลอีกด้วยครับ
ประสบกรณิกรไทยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบรมีอย่างพร้อมเพรียง
เพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณท้องสนามหลวงด้านหน้าพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งเป็นสถานที่ประทับของพระบรมศพ
ชาวไทยจำนวนมากได้ออกไปร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ที่บริเวณท้องสนามหลวงโดยมีวงดุริยางสยาม
อีกกว่าร้อยคนร่วมกันขับร้อง
โดยกิจกรรมแสดงความอาลัยในครั้งนี้ได้ถูกบันทึกภาพ
ที่จะนำไปใช้ในโรงภาพยนตร์และบนจอโทรทัศน์ต่อไป
นอกจากนี้ค่ะในยามค่ำยังมีการบันทึกภาพ
ขณะที่ประสบกรณิกรชาวไทยร่วมกันจุดเทียน
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วย